มันจะมีผลต่อฟุตซอลไทยลีกเพราะว่าบิ๊กปอมเผยว่า
ปัจจุบันมีการวางโปรแกรมรูปแบบใหม่สำหรับศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ
ให้จบครึ่งฤดูการแรกในเดือนมิถุนายน